อย่างที่บอกไปคนเห็นแล้วตกใจเพราะว่าอยู่ดีดีพระเนี่ยคลุ้มคลั่งอลวาดครับ
คนต้องหุยหลายคนเลยนะคะผู้ชายต้องไปช่วยกันจับตัว
ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้ฟังว่าทำไมพระท่านถึงออกอารวาสแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมคะทั้งชาวบ้านทั้งญาติทั้งกู้ภัยผู้ชายเป็นสิบคนนะคะ
ไปจับพระรูปนี้คือจับใส่กุญแจมือเลยนะพี่อุ๋ย มัดขาสองข้างเลยนะ ครับ

พระรูปนี้คลุ้มคลั่งโวยวายอยู่หน้ากุฏิค่ะ
วัดนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด
ก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์เกลี้ยกล่อมอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงไม่เป็นผล
ก็เลยเนี่ยค่ะต้องเข้าไปชาร์จตัวท่านแบบนี้
ท่านบอกว่าพระรูปนี้บวชมาได้เจ็ดวัน
ก่อนบวชมีประวัติทางจิตเวท
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยสร้างปัญหาอะไร
สามารถคุยกันรู้เรื่องทำกิจของสงฆ์ได้
ก่อนบวชป่วยก็คิดว่าน่าจะรักษาอาการจนหายแล้วกินยาอะไรแบบนี้ค่ะ

แต่เช้าวันนี้ต้องไปพบแพทย์เพื่อเช็คอาการ

ปรากฏว่าเมื่อวานตอนเย็นเครียด
แล้วคงแบบยาขาดตอนพอดีค่ะพี่อุ๋ย

ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะพาไปหาหมอเอง
แต่ชาวบ้านและญาติเขาก็มาดูเหตุการณ์

พอคนมาดูมาล้อมมาคุยด้วยเยอะ
พระรูปนี้ยิ่งคลุ้มคลั่งไม่ยอมไปโรงพยาบาล
สุดท้ายก็เนี่ยค่ะต้องเข้าไปชาร์จตัวเอาไว้
แต่นี้พอยาหมด ก็เลยหนักก็เลยถอดพงถอดผ้าไหว้ดินไหว้อะไรคือยามันหมดอะ แล้วคงไปได้ได้ยินว่าใครกระทบว่าไปว่าแกตอน
ที่แก ที่แกร้องเพลงร้องเพลงอะนะหาว่าแกอะไรนู่นนี่อะไรอย่างนี้แหละแกคงจะได้ยินแกคงเริ่ม

สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ไหมคุยรู้เรื่องใหม่ ถ้าอาการดีขึ้นรักษาจนหาย
ครอบครัวแหละว่าจะเอายังไงกันดีก็อาจจะต้องให้ศึกไปเลยไปรักษาให้อาการหายดีหาย
ขาดซะก่อน บางทีส่งมาอยู่วัดพระท่านก็เอาไม่อยู่นะฮะ ทุกผู้ชมครับดูฤาษีต่อเลยก็แล้วกันนะฮะฤาษีคำ ใช่ค่ะ